เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะในปรินพานิชพัก
อดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์พร้อมทนายความ

ไปให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าว
หาคดีอนาจารย์สาวเชียงใหม่อายุ ยี่สิบห้า ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วนะคะ
พอสอบปากคำเสร็จเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนก็ยื่นเรื่องขอฝากขัง
ผ่านระบบออนไลน์ต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งศาลให้ประกันตัวนะคะด้วยเงินสดวงเงินหนึ่งแสนบาท
ในปรินก็เดินทางกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะ
ผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่ก็เลยบอกว่า
คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่มันมีหลักฐานจากที่เกิดเหตุ

ในพื้นที่ตะบนแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มันก็เลยมีมูลสามารถแจ้งข้อหาได้
แต่ว่าทนายความบอกว่า

แล้วก็มอบหลักฐานสำคัญให้กับตำรวจแล้วด้วย
ทีนี้ค่ะก็จะสู้คดีนะคะ

มันมีประเด็นที่ว่ามีผู้กล่าวหาบางคน
ให้การไม่ตรงกับความจริงให้การเท็จบ้าง
มีผู้กล่าวหาที่แจ้งความหลายคน
มันไม่ตรงอะค่ะมันไม่ตรงกับความจริง
จริงแล้วมันอาจจะไม่ถึงสิบห้าคดีก็ได้นะคะ
คือวันนี้มันมีการ เผยแพร่ แชทไลน์ออกมานะฮะ
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอย่างไรนะครับ
แต่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง

แล้วส่งข้อความไปหาอดีตนักการเมืองคนหนึ่ง
หลักฐานตรงนี้เนี่ยเหมือนกับจะบอกว่า
ตัวของผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่พยายามติดต่อมา
ยังฝ่ายของอดีตนักการเมืองหรือเปล่า
อย่างเช่นมีการส่งภาพสยิวมาให้
มีข้อความบอกคิดถึงอยากเจอ
อย่างเช่น ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสาม นะฮะ
ส่งข้อความมาบอกว่าพี่อยากทานเป็ดบ้างจังเลยค่ะ

แปดกันยายนหกสามมีฝ่ายหญิงส่งข้อความบอก
พี่มาทานข้าวที่ราชบุรีบ้างสิ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันไหนไปกรทมจะบอกนะคะ
แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับการโทรคุยกัน
จนยี่สิบกันยายนหกสามฝ่ายหญิงส่งข้อความมา
อวยพรวันเกิดนะฮะให้กับฝ่ายชาย
แล้วส่งข้อความบอกคิดถึงมาด้วย
มีแชทที่เผยแพร่ออกมาเนี่ยบอกว่าสิบสองกันยายนหกสามฝ่ายหญิงเนี่ย

ในชุดผ้าขนหนูสีขาวผืนเดียวมาให้ผู้ชายดู
แล้วบอกข้อความว่าตามไปนอนด้วยที่ร้อยเอ็ดได้ไหมคะ
แล้วก็ยังมีการส่งข้อความท้วงของขวัญวันเกิดมาด้วย
นี่นะฮะส่งภาพภาพถ่ายชุดราตรีในห้องพักมาให้ดูด้วย
นี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกห้าวาเลนไทยที่ผ่านมา
มีแชทสนทนาของฝ่ายหญิงส่งมาบอกคิดถึง
บอกอยากจะกอดแล้วก็สุขสรรค์วันวาเลนไทยให้กับฝ่ายชาย
ท่านผู้ชมฮะคือวันนี้ที่เชียงใหม่
หลังจากที่ฝั่งของคุณปรินเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็มีเรื่องชกเรื่องแชทอะไรไม่รู้อะไรยังไงเนี่ย
มันเผยแพร่กันออกมาเนี่ยนะครับเราก็ถามไปยังทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับที่เป็นทนายความให้กับทางฝั่ง
หญิงสาวผู้เสียหายหลายคนนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะ
นายตั้มไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่ยังไม่ได้กลับไทย
แต่ทนายตั้มก็ติดต่อกับสื่อมวลชนนี่แหละผ่านทางแชทไลน์เนี่ยนะฮะ
บอกว่าเห็นประเด็นเรื่องนี้แล้วเรื่องแชทของหญิงสาวกับทางอีกฝั่งหนึ่ง
ที่มันหลุดออกมาเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเป็นแชทของใครอะไรยังไงนะ
มันต้องไปตรวจสอบก่อนไม่ยืนยันได้ว่าเป็นผู้เสียหายจริงหรือเปล่า
หรือเป็นนักการเมืองคนนั้นจริงหรือเปล่าจะมีผลกระทบกับคดีหรือไม่
เดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนเพราะผู้เสียหายบางเคส
ทนายตั้มบอกว่าตอนแรกเนี่ย บอกว่าสมยอมแล้วก็ต้องปล่อยไปเลยตามเลย
แต่ตอนนี้มีหลักฐานเด็ดอยู่อยู่ในมือเตรียมไว้รับมือแล้ว
กรณีที่ฝ่ายชายจะอ้างว่าถูกกลั่นแกล้ง ถามว่ามีผลไหมตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นแชท ก็ได้เห็นภาพแชทนะครับที่ปรากฏในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นแชทของใครนะครับเพราะว่า ได้ได้มีการสอบถามน้อง

ทีเด็ดที่เก็บเอาไว้ยังไม่ได้ใช้เพราะรู้เดี๋ยวมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกมาเพื่อจะสร้างความชอบทำให้ตัวเอง

ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเป็นยังไงและข่าวก็จะดังไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืมทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามไปที่ในปรินพนิชพักกันนะคะเขา ก็บอกว่าพอถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ไปพบตำรวจไม่ได้มีพฤติการหลบหนีแล้วก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตอนนี้มอบหมายให้ครับ
ทนายความรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อสู้คดีค่ะ มีข้อมูลสำคัญที่จะฟ้องกลับได้ด้วยนะคะ แจ้งความเท็จหรือหมิ่นประมาทเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะมีการดำเนินการเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองและครอบครัวให้ถึงที่สุดค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับ